วจเหมือนกันถึงขั้นแฮชแท็กไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขาไปเห็น เฟซบุ๊ก ของบังแมนบังแมนเขามีฉายานะฮะบังแมนซาลาแมนเดอร์ อ่าโพสต์คลิป รีวิวการใช้ปืนใช้จริงๆนะครับทุกผู้ชมครับไม่เชื่อไปดูนะฮะ ค่ะ อืม
นะครับ วันนี้มาทดสอบอาวุธปืนลูกซองสั้น บรรจุกระสุน สิบสอง เกรดนะครับ เป็นลูก เก้า เม็ด บรรจุ ความแรงอยู่ที่ สอง แรงครึ่งนะครับ

ดีดไหมครับ ดีดนะครับ นี่
ดีดไหมล่ะเห็นไหมฮะ แล้วกลาง ถนนเลยนะครับ ไปโดน ผู้โดนคนเข้าทำยังไงวันนี้มาทดสอบอาวุธปืน ลูกซองสั้น
ผู้ชมครับคลิปนี้บางแมนโพสต์เอาไว้นะฮะบอกทดสอบปืนลูกซองสั้นเบอร์สิบสองแล้วยิงจริงๆนะครับ คนที่เห็นคลิปนี้นะครับชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้ก็ช่วยกันแท็กเลยนะครับ ไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปถึงสถานี
ตำรวจภูทรจังหวัดสตูนนะ เพราะว่าเขา ลงสถานที่โลเคชั่นเอาไว้
เมื่อกี้นี้ไหนขอดูโพสต์อีกทีนึง ตรงหน้าโพสต์เขาเขาบอกอยู่ที่
ไหนอะ นี่นี่นี่ที่ไหนนะ บ้านควน จังหวัดสตูล นี่เห็นไหมฮะเขาก็เลยแท็กไปถึงภูทร
เมืองสตูนนะครับให้ช่วยไปตรวจสอบพฤติกรรมของบังแมนหน่อย
บางคอมเมนต์นี่เขา เขาบอกเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะฮะ เขาบอกบางแมน
อย่าลืมรีวิวตอนตำรวจจับด้วยนะครับ เพราะว่าหลักฐานครบ
ว่านอกจากคลิปนี้นะฮะที่รีวิวปืนลูกซองสั้นนี่ บังแมนโพสต์คลิป
เหมือนกับทดสอบปืนยาว ปืนยาวจุดสองสอง ยิงใส่ขวดน้ำ นี่ที่
ตั้งเอาไว้ น่าจะเป็นจอมปลวกใหญ่ด้วย เห็นไหมฮะ ดูท่าทาง
บังแมน เป็นยังไงล่ะ อ่า โอ้โห คือ ไอ้ตรงเนี้ยยิงในสวนในไร่ใช่

แต่ตรงนั้นยิงบนถนน แต่ใช้ปืนก็ผิดหมดนะ ค่ะ มันก็เป็นพื้นที่
สาธารณะมันได้เหรอ ถนนแบบ ไม่ใช่ คือคุณจะเอะอะเอะอะมายิงอย่างนี้ได้ยังไง ขวดน้ำที่
ยิงเมื่อกี้นะครับ ดู เป็นยังไงครับ
อย่างนั้น ใช่ ปืนก็ต้องได้มาอย่างถูกต้องไปซ้อมในสนามที่มันถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะ เขาเลยฝากถึงตำรวจว่าช่วยไปตรวจสอบให้หน่อย ท่านผู้ชมครับ ยี่สิบ มิถุนายนบังแมนก็โพสต์เอาไว้นะฮะ ค่ะ
คุณลูกค้าสำหรับยอดขาย
พันบาท แล้วก็ลงรูปเงินรูปบัญชีธนาคาร
ที่สะดุดตามากๆเนี่ยคือยาแคปซูลเม็ดเขียวเหลือง คือไม่
เหลืองกับยาน้ำแก้ไอ ซึ่งเขาบอกมันเอาไปผสมกันเนี่ยมัน
กลายเป็นยาเสพติดได้เหมือนกันมันมึนมันงงนะฮะแล้วก็มีรูป
เงินนะครับนี่เขาก็เลยแท็กไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติกัน
บังแมนเนี่ยไปตอบกลับเขา บอกตอนนี้รอให้สำนักงานตำรวจ ค่ะ
แห่งชาติมาคุยด้วยอยู่ นี่ มันเหมือนท้าทายตำรวจเลยเนาะ เออเห็นไหมฮะ โอ้ดู
สิบอกรอให้ตำรวจเนี่ยมาคุยด้วยอยู่ อย่างนี้เนี่ยแม่ นี่คือ
บังแมนซาลาแมนเดอร์นะฮะ ท่านผู้ชมครับล่าสุด เมื่อสามชั่วโมง
ที่ผ่านมานี่เอง บังแมนโพสต์อีกโอ้โหโพสต์ทีๆขยันเหลือเกิน อ่าบังแมน ค่ะ
ห่วง มีใครไหมอันไหนอันไหนของบังแมนที่โพสต์ล่าสุด ขอดู

สุภาพผมให้อภัยนะครับ
คราวหน้า จะลองยิงขีปนาวุธ ข้ามทวีป ดูโอ้โห บอก เดี๋ยวคราวหน้าจะ
บังแมน นี่เขาโพสต์เอาไว้เมื่อสามชั่วโมงก่อนนะ เอาเป็นว่าล่า
อันนี้นี่นี่อันนี้ใช่ไหมนี่ อันนี้บังแมนโพสต์เอาไว้เป็นโพสต์ล่าสุด ไม่
จะโพสต์ครั้งสุดท้ายหรือเปล่าเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วแต่
ว่าถ้าเวลาจริงเนี่ยก็คือสามชั่วโมงก่อนขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่
เป็นห่วงและวาจาไม่สุภาพผมให้อภัยครับคราวหน้าจะลองยิง
ขีปนาวุธข้ามทวีป
คุณเข็มมาสอน ยิงข้ามทวีปเลยขีปนาวุธ แกเก็บไว้ตรงไหนของ
บ้านแก นี่ฮะอาจจะไม่เป็นไรครับทุกผู้ชมครับไม่ต้องกังวลครับเพราะ
ว่าสถานีตำรวจภูทรเมืองสตูนนะครับโพสต์ล่าสุดเหมือนกันของ
บังแมนเมื่อสามชั่วโมงก่อนใช่ไหม ของตำรวจเมืองสตูนเนี่ยเมื่อสาม
นาทีก่อน บอกขอบคุณสายลับขอบคุณพลังโซเชียลขอบคุณที่ช่วย
เป็นหูเป็นตาแล้วก็ลงภาพเปรียบเทียบโพสต์บังแมนเมื่อวานที่
ทดสอบการยิงปืน กับภาพโพสต์ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็โพสต์ภาพ
เมื่อห้านาทีที่แล้วนี่ฮะ และนี่เมื่อห้านาทีที่แล้ว หลังจาก ยังไงล่ะ
เมื่อสามชั่วโมงก่อนบังแมนจะทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีป ตำรวจ
เมืองสตูนบอกไม่เป็นไรของเราล่าสุดกว่าห้านาทีก่อน จับเรียบ
ร้อย อ่าเกมแล้วฮะบังแมน ชาวเน็ตก็เลยเข้าไป คอมเมนต์ ขอบคุณตำรวจที่รีวิว
การจับกลุ่มให้ด้วยค่ะ ถูกต้องฮะนี่ฮะ เออชาวเน็ตนี่แซวเลยแม่บังแมน
จะเกิดโดนคุมกำเนิดซะก่อนแล้ว บางคอมเมนต์บอกนี่ยังไม่ทัน
ได้ยิงขี่ปนาวุฒิเลยนะ ฝั่งตำรวจก็เข้าไปตอบคอมเมนต์ของ ค่ะ
ประชาชนบอกบังลาก่อน อ้าวท่านผู้ชมครับบังแมนซาลาแมนเดอร์ ค่ะ
คงโดนไปหลายข้อหาแล้วทีนี้ ถูกต้องฮะ โลกโซเชียลมีประโยชน์เนาะ
ปักทงชี้เป้าให้เลยว่าใครทำผิดกฎหมายอะ แท็กกันหน้าดูเลย